เรื่องนี้ที่หนองคายสามีภรรยานะล้อมวงดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนะคะ
สามีบอกว่าอะไปเลิกดื่มแล้วไปช่วยซ่อมหน้าต่างหน่อย
ภรรยาภรรยาติดลมไม่ยอมลุกไม่ยอมไป
สามีคว่างมีดใส่วงเล่าพี่อุ๋ยเชื่อไหมแล้วโอ้โหมันแม่นอะไรขนาดนั้น
มันเข้าคอภรรยาตายเลยนะคะคว่างใส่วงเล่าแล้วเข้าคอภรรยาตาย
ดูสินี่เหตุการณ์เกิดขึ้นคาวงเล่าค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอรัตนวาปี
จังหวัดน้องคายนะคะครับตำรวจสพรัฐนาวาปีไปถึงเนี่ย

นายบุญเพ็งเบ้าทองจันทร์อายุสี่สิบ

ก็สามีเนี่ยนะที่เป็นสามีเนี่ยก็นั่งรอมอบตัวอยู่

เนื้อตัวเสื้อผ้าเปื้อนเลือดเต็มไปหมด
แล้วมีดที่เครื่องเข้าไปโดนคอภรรยาเป็นสปาต้านะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทางคดี

ภรรยาคือนางดาราศรีรักอายุห้าสิบเจ็ดค่ะ

นำตัวส่งโรงพยาบาลรัตนวาปี
แต่เสียเลือดมากเพราะว่าเข้าเส้นเลือดใหญ่

ตัวสามีบอกว่าก็อยู่กินกับนางดารา
ฉันสามีภรรยามาระยะหนึ่งแล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันในบ้าน
มีเพื่อนมาดื่มเหล้าด้วย
ตัวสามีบอกว่าตัวเองเลิกดื่มไปก่อน

เมียไม่ยอมเลิกก็เลยโมโห
คว้ามีดสปาต้าที่ใช้ผ่าฟืนนะคะคว่างไปในวงเล่า
แต่มันใกล้ไงห้าเมตรเองอะแล้วมีดเข้าคอภรรยาเลย
มันเข้าทางด้านซ้ายของคอแบบประมาณนี้นะคะ

ตัวสามีบอกผมเองก็ตกใจ
รีบอุ้มเมียออกมาให้เพื่อนบ้านส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเมียตายเขาบอกเขาเสียใจค่ะ
อยากจะขอโทษครอบครัวของทางฝั่งเมียด้วย
นั่งกินเหล้า ผมก็เลยว่านะเศร้ากินเหล้าซาเถา มาจับนี่ซอยผัวเนี่ยก็เลยดึกมีดใส่ ดึกมีดใส่ก็ไปถือแม่นโพด มันนั่งนั่งกันละผมไปเห็น
วันนี้ทางครอบครัวนำศพของนางดารามาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน

จะมีการชาปนกิจ ยี่สิบ เมษายนนี้

มารู้จักกับผู้ตายแล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาได้พักหนึ่ง
ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะในบุญเพ็งสร้างความวุ่นวายตลอดเลย
ข่มขู่เพื่อนบ้านด้วยไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งกับครอบครัวนี้
ก่อนหน้านี้เคยเตะกระติกน้ำร้อนใส่หลานชายผู้ใหญ่บ้านอะ
จนน้ำร้อนลวกก็เตือนแล้วนะแต่ไม่เป็นผลเขาไม่ยอมฟังเลย
ชาวบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สามีภรรยาคู่นี้ดื่มเหล้าตลอดดื่มเหล้าแล้วทะเลาะกันตลอดเลย
จนลูกติดของฝั่งภรรยาอยู่ด้วยไม่ได้ต้องหนีไป
ชาวบ้านบอกว่าเอาจริงนะไม่ค่อยมีใครกล้าไปยุ่งกับครอบครัวนี้

มันเนี่ยในครอบครัวนี่มันหลายทีแล้วที่มันสร้างความวุ่นวาย
ให้กับครอบครัวนี้แม้แต่เตน้ำห้อนลวกหลานลวกหยัง
ประจำโมเมนโมเมนลูกหลานมันแท้ๆดอก
คนเสียชีวิตนี่เป็นคนดี

แกเป็นซอยเวียกซอยงานได้ดีเบิร์ตแกเป็นคนไม่ค่อยปาก
ผัวเว้าหยังคือเงียบเถียงว่าเป็น
ถือตีนด้วย ไปเพื่อนโรงพยาบาลก็มี
ลูกเอานี้ไปลูกลูกจนไม่ได้อยู่บ้าน

ตีแม่เขาตีลูกตีหลานเขาก็เลยว่าให้

แต่ผู้ตายค่ะเป็นคนดี
แต่เราเสียอย่างเดียวเราหักผัวเราโพด

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อ